ที่ก็ไลฟ์เหมือนกัน แล้วก็ไลฟ์แล้วก็กลายเป็นแบบอ้าวพลิกลำ
กะจะไลฟ์เพื่อให้ชาวเน็ตมาโจมตีเจ้าของ ร้าน เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะเขาก็ไปกันเป็นแก๊งนี่แหละ

สุดท้ายเนี่ยเด็กไปทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ไปปัสสาวะไป อาเจียนนะคะ
แล้วก็มีการอุจจาระภายในร้านนะคะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยไล่ตะเพิดกลุ่มพริตตี้เหล่านี้ออกไป
ก็บอกไม่พอใจเกิดมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นค่ะ

เดี๋ยวก่อนในมืออุ้มลูกอยู่นะคะคุณแม่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเซลฟี่ก่อนแล้วก็มีเรื่องราวต่างนานามากมายเลยทีเดียว

สังเกตจากอารมณ์เสียงในคลิปแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังแทนนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเริ่มมาจากกลุ่มพริตตี้สาว
พร้อมลูกไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเนี่ยเกิดมีเรื่องทะเลาวิวาสกับเจ้าของร้านค่ะ
สาเหตุก็เด็กที่มากับกลุ่มพริตตี้นี้
อาเจียนแล้วก็อุจจาระไว้ในร้านอย่างโจ่งแจ้ง
ทำให้เจ้าของร้านขอให้เช็คบินแล้วก็ออกจากร้านไป
แต่ว่าทางด้านกลุ่มพริตตี้เกิดไม่พอใจกับเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันเลยล่ะกับเจ้าของร้าน
รวมถึงขอให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ
ขณะที่ชาวเน็ตแห่แชร์แห่ชมกันจริงค่ะหนึ่งล้านครั้งแล้ว
แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่เนี่ยแสดงความคิดเห็นในกระแสตีกลับ
ต่อว่าทางด้านพริตตี้เหตุเพราะเลี้ยงดูแลลูกไม่ดีพอนะคะ
ก็รวบรวมหลักฐานจากพยานแวดล้อมที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ออกมายืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
เด็กที่มากับกลุ่มพริตตี้เนี่ยมีการอาเจียนแล้วก็อุจจาระในร้าน
เจ้าของร้านหมดความอดทนนะคะ
นี่เด็กวิ่งชนเสียงดังจริงค่ะ เจ้าของร้านทนมาสักพักแล้ว
ดูจากอาหารที่กินสิคะ แต่คงทนไม่ได้ตอนที่เด็กจะจุดๆๆนี่แหละนะคะ อืม
ต่อมาทางด้านพริตตี้สาวก็ออกมาโพสต์ Facebook ขอโทษนะคะ
แล้วก็สำนึกผิดต่อทางเจ้าของร้าน
ยอมรับผิดว่าดูแลลูกหลานไม่ดีเองแล้วก็
เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมด
ไม่ใช่แค่ทางร้านอย่างเดียวที่ไม่โอเคกับแขกโต๊ะนี้ค่ะ
เพราะว่ายังมีลูกค้าอีกประมาณ สามสิบ โต๊ะที่ไม่โอเค
เพราะว่าเด็กจำนวนห้าคนที่โต๊ะนี้พามา
อาเจียนทั้งอุจจาระบนโต๊ะอาหารภายในร้าน
ซึ่งทางร้านก็อยากจะให้เรื่องนี้จบด้วยดีนะคะ
โดยก็บอกว่าไม่ขอพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วกัน
แต่ให้คลิปเป็นตัวพิสูจน์เป็นตัวตัดสินไปเลย
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารกับลูกค้าด้วยนะคะ